วันนี้เนี่ยคุณพิธาก็โพสต์ไอจีนะคะ
ว่าวันนี้จะไปร่วมงานนะคะรับเพื่อนใหม่ที่ธรรมศาสตร์นะคะ
ก็คืองานปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเองนะคะ
ก็หลังจากที่เข้าโรงพยาบาลตอนนี้ก็แข็งแรงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปงานรับน้องที่ธรรมศาสตร์งานปฐมนิเทศ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

คือถ้าไปอยู่ในหมู่นักศึกษาก็ต้องมีแจวกันนิดนึง

มันเป็นการแบบละลายพฤติกรรม
จริงในสภาหน้าไปใช้มั่งนะคะ อะไรนะฮะ
พายเรือไปกินช็อกมิ้น

อยากเห็น เราต้องพายเรือไปทำอะไรดี
อันนี้ดูคุณพิธาก่อน วันนี้ก็ต้องบอกว่า
ใครที่แบบเอ๊ะไม่เห็นหน้าหลายวัน
วันนี้ได้เห็นกันเต็มเพราะคุณพิธาเนี่ยนะคะ
ก็ไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะหน้าตาสดใสแล้วค่ะนะคะ
ไปร่วมกิจกรรมปฐมนิเทศปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

แล้วก็ไปบรรยายนะคะในหัวข้อประชาธิปไตยเสรีภาพ
และความเป็นธรรมสามเสาหลักจิตวิญญาณธรรมศาสตร์
สู่การสร้างสรรค์สังคมนะคะซึ่งก่อนขึ้นบรรยาย
เป็นกิจกรรมสันทนาการสนุกสนาน
แล้วคุณพิธาเนี่ยขึ้นเวทีก็ทักทายรุ่นน้องแล้วบอกว่า
ดีใจที่วันนี้ได้กลับมาสู่บรรยากาศเก่าอีกครั้งหนึ่ง
สิ่งที่ธรรมศาสตร์ได้สอนมาแทบจะไม่ต่างกับวิถีแบบก้าวไกล
ก็คือสิ่งที่อยู่ในตัวของตนเอง
ธนทรปิยบุตรสิริกัญญาแล้วก็โรม
นั่นก็คือความยึดมั่นในประชาธิปไตย
เสรีภาพและความเป็นธรรมนะคะ
คุณพิทาบอกว่าย้อนกลับไปในวันที่ตัวเองเป็นนักศึกษา
ทั่วโลกมีประเทศที่เป็นประชาธิปไตยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งโลก
แต่วันนี้ความเป็นประชาธิปไตยบนโลกถอยหลังลง

ส่วนความเหลื่อมล้ำนั้นในสมัยนั้นเนี่ย
คนที่รวยที่สุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างล่าง
มีโอกาสเข้าถึงทรัพยากรต่างกันถึงแปดเท่า
แต่เวลานี้มากกว่านั้นค่ะ สิบหก เท่า
ความแตกต่างเหลื่อมล้ำมัน สิบหก เท่า
คนหนึ่งเปอร์เซ็นต์ข้างบนสุดครองทรัพย์สิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งโลก
ส่วนคนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครองทรัพย์สินแค่ สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
แล้วก็บอกว่าน่าเจ็บใจที่ผ่านไป ยี่สิบห้า ปี
ทุกอย่างมันกลับถอยถดถอยลงนะคะ
เรากำลังอยู่ในโลกที่ประชาธิปไตยเสรีภาพ

ขณะที่สิ่งใหม่ที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นก็ยังไม่สำเร็จ
ใบใหม่เต็มไปด้วยความปกติใหม่
แต่เรายังคงไม่มีสันธามติใหม่
สำหรับความปกติใหม่เสียทีค่ะ
วันนี้นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณพิธาก็ฝากให้รุ่นน้องธรรมศาสตร์ใช้เวลาสี่ปี
ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดค่ะกล้าคิดกล้าฝัน
กล้าที่จะทำอะไรให้ออกนอกกรอบและต้องอยู่ให้เป็นเพราะถ้าทุกคนอยู่เป็นโลกจะ
ไม่มีวันเปลี่ยนเนี่ยค่ะก็คึกคักเลยทีเดียวนะคะ
วันนี้เนี่ยตามรายงานก็คือเรียกเสียงฮือฮา
จากน้องได้เป็นอย่างมากทีเดียวค่ะ